ขณะนี้นะคะทางการไทยกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือแรงงานไทย ยี่สิบเอ็ด คน
ที่ถูกจับและดำเนินคดีที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
เพราะว่าแรงงานไทยกลุ่มนี้ถูกในหน้าที่เป็นคนไทยด้วยกันเองค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ในประเทศมาเลเซีย
บอกว่าให้แรงงานไทยกลุ่มนี้ไปเดินเลขขายข้าวเกลียบถุง
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ของมาเลเซียจับกลุ่มตัวแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
นายธีรุษสุภวิบูลผลผู้อำนวยการกองการต่างประเทศ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ออกมาเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าได้ให้ความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือ ยี่สิบเอ็ด คนไทย
ที่ถูกในหน้าคนไทยด้วยกัน เจ้าของร้านอาหารต้มยำ เมืองยะโฮบารูประเทศมาเลเซีย
นำไปเร่ขายเข้าเกร็บถุงในตัวเมืองแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมาเลเซียจับกุมตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้นะคะถูกควบคุมตัวฐานความผิดพระราชบัญญัติการเข้าเมือง
และพระราชบัญญัติทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตอยู่ที่บ้านพักฉุกเฉินสตรี
เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างรอหนังสืออนุญาตจากทางการมาเลเซีย เพื่อให้ญาติเดินทางไปเยี่ยมที่สถานที่ควบคุมตัว
โดยให้เจ้าหน้าที่เดินทางไปพบญาติพี่น้องของ ยี่สิบเอ็ด คน เพื่อทำความเข้าใจและรายงานสภาพความเป็นอยู่ในที่ควบคุมตัวนะคะ
ส่วนในหน้าสองคนไทยที่ถูกจับกุมทางการมาเลเซียร้องขอไม่ให้ทางการไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอย่างเด็ดขาด
เพราะคดีการค้ามนุษย์ในประเทศมาเลเซียถือเป็นคดีสำคัญ
ส่วนคนไทยทั้งหมดได้กันไว้เป็นพยานเท่านั้น
เมื่อสอบปากคำต่อสารในเมืองยะโฮบารูเสร็จสิ้นกระบวนการและลงโทษเรียบร้อย นายหน้าทั้งสองคนก็จะได้รับการปล่อยตัวออกมา
ซึ่งอาจต้องใช้เวลาไปจนถึงต้นเดือนมกราคมปีหน้าถึงจะสอบปากคำเสร็จค่ะ